มีผู้หญิงญี่ปุ่นคนนึงนะเขาบอกเขาเป็นผู้จัดการนางแบบ
เขามาแจ้งความบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางมาผ่านสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ
เข้ามาถึงประเทศไทย ปรากฏว่าเงินสด สาม ล้านเยนในกระเป๋าเขาหายไป ครับ
เออ แล้วมันหายไปไหนก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นพิรุธอะไร
มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจภูทรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ
เขาก็ร่วมตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากหญิงชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบเก้า ปีที่เดินทางมาจากสนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น
มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสิบหกเมษายน
เขาบอกว่าเงินสดหายไป สาม ล้านเยนก็คือเกือบ แปด แสนบาทนะคะ

นำเงินสดจำนวนนี้ใส่มาในกระเป๋าเดินทางใบเล็กสีน้ำเงิน
แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปอีกหนึ่งตัวด้วย
แต่เธอบอกว่าพนักงานสายการบินแจ้งว่ามีผู้โดยสารจำนวนมาก
เธอก็รีบก็เลยลืมว่าในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ไม่ได้เอาออกมาแล้วก็โหลดใต้ท้องเครื่องไป
ซึ่งเงินสามล้านเยนที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะคะเธอบอกว่า
เป็นเงินที่เตรียมมารักษาแล้วก็ผ่าตัดทำศัลยกรรมให้กับนางแบบที่เธอดูแลอยู่

ด้านพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็บอกเลยว่า
เรื่องต้นมีการตรวจสอบขั้นตอนการทำงานตามระบบมาตรฐานที่วางไว้
ทั้งของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สายการบินแล้ว
ไม่พบสิ่งผิดปกติใดค่ะ
ตอนนี้มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อเอาไปพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงแล้ว
นอกจากนี้ยังมีการประสานไปทางสนามบินต้นทางด้วย
ให้ตรวจสอบแต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหาหลักฐานให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ